ฉันคือสิริมงคล
แก่แล้วไง โอนไวก็แล้วกัน
แหมเจ้าแม่คำคมจริงๆเลยนะคะ

ว่าราศีไหนเนี่ยมีเกณฑ์แก่แล้วรวยแล้วจะโอนไวจริงไหม

ราศีแรกนะคะก็คือชาวราศีเมษค่ะ
สำหรับชาวราศีเมษนะคะพื้นฐานดวงเนี่ยคุณเป็นคนที่ขยันเอาการเอางานอยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าดวงชะตาเนี่ยคือจะต้องเหน็ดเหนื่อยก่อนแล้วก็ค่อยสบายในภายหลังนะคะ
กว่าจะร่ำรวยขึ้นมาได้เนี่ยก็อาจจะต้องประมาณช่วงกลางคนนะคะ
แต่ก็รวยใช่ไหมคะหมอไก่ คิ คิ ถูกถูกถูกถูกต้องนะคะ
ถัดมานะคะก็คือชาวราศีพิจิกค่ะ
สำหรับชาวราศีพิจิกนะคะพื้นฐานดวงชะตาเนี่ยคุณเป็นคนแบบเหมือนกับอยู่ไม่นิ่งอะอยู่ไม่ค่อยสุขนะคะ
ทำให้แบบชาวราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสที่จะร่ำรวยขึ้นมาได้แต่ว่าคุณเนี่ยจะรวยด้วยสองมือของคุณเองนะคะ
เลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะแบบรวยช้าไปบ้างอะแต่ก็รวยนะ รวยช้าแต่รวยนะ ว่าสั้น
ใช่แล้วค่ะ อีกราศีหนึ่งนะคะที่มีความโดดเด่นมากเลยนะคะ นั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
สำหรับชาวราศีมังกรนะคะมีโอกาสที่คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จได้ดิบได้ดีก็เพราะว่าสองมือเพราะความขยันของตัวคุณเองค่ะ
แต่ชีวิตของคุณนะคะมักจะเจอกับอุปสรรคเจอกับปัญหาค่ะก็เลยทำให้รวยช้าไปบ้างนะคะก็คือชาวราศีมังกรเนี่ยมีโอกาสที่จะไปร่ำรวยเนี่ยช่วงที่แบบว่าอาจจะกลางๆคนนะคะช่วงมีอายุนิดนึง